มาแล้วเดี๋ยวนะ เห็นไหม เมื่อกี้
ถ้ามุมถอยหลังมันจะชัดกว่าไหม
ทำเนียนแต่พยายามมองนะ มองคนนู้นมองคนนี้ เพราะว่ามันก็สองทุ่มกว่ามันก็เริ่มไม่มีคนแล้วล่ะ

เนี่ยพยายามมองมันจะมีรถผ่านแต่ก็คือเขาพยายามมอง เสร็จแล้วล่ะ อย่างนี้จงใจ

ปีสี่ปีแล้วตั้งแต่แกเจ็บ